คุณผู้ชมไปดูของขวัญจากฟากฟ้าที่ฉันไม่ได้พูดเองค่ะ
ชาวเน็ตเขาบอกแบบนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
นี่แหละค่ะ เป็นภาพนิ่งนะคะคุณผู้ชมคือเป็นบั้งไฟพญานาคค่ะ
จู่มันก็เนี่ยค่ะมันมาตกใส่รถกระบะแบบนี้
พุ่งไปแบบนี้แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ
แต่ชาวบ้านที่เขาเห็นภาพแบบนี้ก็ฮือฮาสิคะ
ไปดูเลขทะเบียนรถกระบะสิคะรออะไร
เดี๋ยวดูกันหน่อยคุณเห็นไหมทะเบียนรถกระบะ

และจะบอกว่าตอนนี้ชาวเน็ตเขาฮือฮากับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้
ที่สุดแล้วก็พบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นที่สนามบ้านดอนแคนจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นบ้างไฟที่หล่นลงมาเสียบรถกระบะ
บ้างไฟที่ถูกจุดแล้วนะคะตกลงมาค้างอยู่บนต้นไม้ก่อน

ประจวบเหมาะกับช่วงนี้ฝนฟ้าขนองลมแรงด้วย
ก็เลยทำให้บ้างไฟที่มันจุดแล้วเนี่ย
ลนลงมาจากต้นไม้มาปักใส่รถกระบะรถยนต์
แบบนี้ค่ะเป็นอีซูซูทะเบียน

เพราะดีนะคะว่าที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุขึ้นเนี่ยค่ะผู้จัดงานบ้างไฟเนี่ย
ก็นำรถกระบะคันนี้ไปซ่อมแซมให้นะคะ
เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา

ก็แห่ไปดูรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
จากไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
คุณคิดว่าจะไปดูอะไร?
ไปดูว่าคนว่าคนขับรถเขาป่วยหรือเปล่

แต่ส่วนใหญ่ไปดูนี่ไงคุณผู้ชม
เนี่ยหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ห้า
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะคือไม่ต้องตีเลย

แต่ว่าอย่างไรก็ตามรอไม่อีกกี่วันเดี๋ยวเราดูกัน